คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นเรื่องคดีเสือดำกันหน่อย

แต่ว่าหลายคนยังคงพูดถึงประเด็นนี้อยู่
มันมีข้อกังขาเกิดขึ้นในใจหลายคนนะคะว่า
ทำไมถึงหลุดอันนี้ทำไมอันนี้โดนยกฟ้อง
ทำไมได้ประกันตัวทำไมโดนแค่นี้

และในเวทีเสวนาครบรอบหนึ่งปีคดีเสือดำ
กับคำตัดสินที่รอคอยค่ะ
มูลนิธิสืบนาคสะเทียนเนี่ยเป็นคนจัดขึ้นนะคะ
ประธานก็คือนายสะสินเฉลิมลาบ

ร่วมกับนายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตกคนนี้แหละคือคนนำทีมเข้าไปจับกลุ่ม
ครับ แก๊งของนายเปรมชัย มีนายทัชพงศ์แกดำผู้ก่อตั้งกลุ่มทีชาล่า
แล้วก็นายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
ก็มาร่วมวงเสวนาด้วยนะคะ บางช่วงของการเสวนาเนี่ย
นายศาสินบอกว่ายอมรับในคำตัดสินของศาลจังหวัดทองผาภูมินะ
แต่มีบางประเด็นที่เขาติดใจอย่างเช่นข้อหาที่เกี่ยวกับการครอบครองซากเสือดำที่ศาลยกฟ้องเนี่ย อืม
เขาแปลกใจเพราะว่าการเข้าจับกลุ่มเนี่ยนะภาพที่ออกมาที่เราเห็น
อย่างภาพนี้ก็ได้คุณผู้ชมการเข้าจับกลุ่มหรือภาพที่ออกมาเนี่ยมันก็ชัดอะ
คือเป็นภาพของนายเปรมชัยนั่งอยู่ที่แคมป์และมีซากเสือดำอยู่ตรงนั้น อืม
รวมถึงผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ก็บอกว่า หางเสือดำในซุปเสือดำที่นายเปรมชัยและพวกกำลังกินอยู่เนี่ย
มันคือดีเอ็นเอเสือดำตัวเดียวกันกับซากที่วางอยู่ใกล้ใกล้นั่นแหละ อืม
และการเข้าพื้นที่ครั้งนี้นายเปรมชัยและคณะเองก็มีเจตนาเข้าไปล่า
ไม่ได้เข้าไปศึกษาธรรมชาติก็เลยมันเป็นความติดอยู่ในใจว่า
ทำไมถึงถูกยกฟ้อง ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนที่เป็นชาวบ้านก็คงคิดเหมือนกัน
เพราะจากภาพที่นำเสนอไปคือก็นั่งอยู่แล้วมีซากเสือดำอยู่ข้าง
ทำไมถึงไม่โดนข้อหาเรื่องของการร่วมกันมีซากเสือดำเอาไว้ในครอบครอง
คือเรื่องนี้เหมือนเขามีคำชี้แจงกันนะคะว่า
คนที่ล่าเสือดำที่โดนคนเดียวก็คือนายธานีที่เป็นพรานถูกไหม
บอกว่าจังหวะที่ล่าเนี่ยนายเปรมชัยไม่ได้อยู่จุดเกิดเหตุ
อยู่จุดที่ห่างออกไปเจ็ดร้อยเมตร
ก็เลยสรุปผลทั้งหมดว่าคนล่าคือนายธานีคนเดียว
แต่ในเมื่อหางเสือดำอยู่ในหม้อซุปที่แม่บ้านเป็นคนต้ม
ว่าแม่บ้านต้องรู้แล้วก็นายยงโดดเคลือก็อยู่ตรงนั้นด้วยที่เป็นคนขับรถ
แปลว่าสามคนนี้ต้องรู้ก็เลยโดนเรื่องครอบครองซากเสือดำ
แต่นายเปรมชัยไม่รู้เพราะไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เลยไม่รู้ว่าซากนี้มาได้ยังไง แต่นั่งอยู่ในแคมป์
แต่ก็นี่แหละซึ่งนายวิเชียนชินวงศ์ก็ยอมรับว่าคำตัดสินของศาลเนี่ย
ยอมรับ แต่ไม่ตรงใจเขาและขัดกับภาพที่เขาเข้าจับกลุ่มในวันนั้น ยอมรับ
ก็คือพูดเหมือนที่คุณพูดเมื่อสักครู่นี้แหละว่าก็เขาเห็นชัดเจนเลย
เขาเป็นคนเดินเข้าไปตรงนั้นเองว่าซากเสือดำมันอยู่ที่แคมป์ของนายเปรมชัย
อืม ทีนี้ทางด้านของนายประยุทธ์เพชรคุณนะฮะเป็นรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดบอกว่า
เมื่อสารชั้นต้นมีคำพิพากษาออกมาอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจทย์หรือฝ่ายจำเลย
หากไม่พอใจในผลการตัดสินหรือว่าคำพิพากษาของศาลก็สามารถจะยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาได้
ในเวลาหนึ่งเดือนตามกำหนดนะครับหากคดีนี้มีการอุทธรณ์เกิดขึ้น
ข้อหาต่างก็ที่ถูกยกฟ้องไปเช่นข้อหารร่วมกันครอบครองซากเสือดำที่
นายเปรมชัยถูกยกฟ้องเนี่ยสามารถนำกลับมาพิจารณาใหม่ได้
เพราะถือว่าคดีนี้ยังไม่สิ้นสุดนั่นเองนะฮะ ซึ่งนอกจากนี้รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
ก็บอกด้วยนะคะว่าคดีนี้เนี่ยถือเป็นคดีอาญาแผ่นดินซึ่งแผ่นดินเป็นผู้เสียหาย
แม้ว่ากรมอุทยานจะเป็นผู้เสียหายร่วมและเป็นผู้กล่าวหาก็ตาม
แต่ก็จะไม่สามารถยื่นอุทธรณคดีเองได้ค่ะต้องให้พนักงานอายการ
ซึ่งถือว่าเป็นทนายความของแผ่นดินเป็นผู้ขออุทธรณ์ในประเด็นต่างเท่านั้น
แต่ถ้าหากทางกรมอุทยานมีประเด็นไหนที่ยังไม่ได้ยื่นเสนอต่ออายการ
ซึ่งประเด็นนั้นสามารถทำให้มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาได้
ก็สามารถยื่นเสนอต่ออัยการได้เช่นเดียวกันเท่ากับว่าการยื่นอุทธรณ์ในคดีเสือดำนี้
อายการเท่านั้นที่จะยื่นได้จะทำอะไรต้องผ่านอายการเท่านั้นนะคะ